ปิดท้ายเรื่องรอบขอบสนามด้วยสกูลพิเศษสปอร์ตซีรีส์
ในเรื่องราวของเทนนิสไทยนะครับ
วันนี้จะไปตามล่าหาพาราดอนสองกันครับ
ติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
ที่ผ่านมาลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทย

เร่งสร้างนักเทนนิสรุ่นใหม่ไฟแรงที่พอจะมีแวว
ซุปเปอร์บอลพระดอนศรีชาพันธ์

ที่เข้ามาช่วยงานสมาคมอย่างเต็มตัว
ในฐานะผู้คุมทีมเทนนิสเดวิสครับของไทย
ลงความเห็นว่ามีสามคนที่พอจะเป็นพาราดอนสองได้

คว้าเหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุด
จากประเภทชายเดี่ยวให้กับไทยหลังจากไทยนั้นห่างหาย
จากเหรียญทองซีเกมชายเดี่ยวไปนานถึงสิบสองปี
แชมป์วริสมีดีที่ลูกเสิร์ฟที่แม่นยำเหมือนจับวาง

หวังให้เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในอนาคตด้วย

นักหวดลูกสกลาดจากแดนใต้หาดใหญ่สงขลา
แม้ตอนนี้อายุเพียง ยี่สิบ ปี
แต่มีโอกาสช่วยทีมเทนนิสไทยในเดวิสคัพมาแล้วถึงสี่ครั้ง
ปรัชญาอิสโรมีสไตล์การเล่นที่ดุดัน
จุดเด่นคือสู้ทุกลูกไม่เคยกลัวแม้จะเป็นรอง
พงศ์กิติพงศ์วชิระมโนวงศ์
อีกหนึ่งนักหวดที่ลอนเทนนิสเลือกใช้งานในนามทีมชาติเสมอมา
แม้จะเคยบาดเจ็บที่ไหล่ขวาจนเจ้าตัวยังท้อ
สามารถการันตีความไว้ใจจากสมาคมได้เป็นอย่างดี
ส่วนทีเด็ดอยู่ที่โฟร์แฮนด์ที่แม่นยำ
นักเทนนิสรุ่นใหม่ที่มีดีแตกต่างกันไป
แต่ถ้าให้นักปั้นมือทองอย่างชนะโชคศรีชาพันธ์
ที่ปั้นลูกชายเจ้าบอลพระดอนให้ติดท็อปเทนของโลกมาแล้ว
วิเคราะห์ว่าใครที่มีแววจะได้เป็นพระดอนสอง
เขายกให้วริศสอนบุตรนาค
วลิศน่าจะมีโอกาส นะฮะ

แล้วก็ขยันแล้วก็ตีลูกได้แม่น

นะฮะเป็นเด็กที่ขยัน

แต่ อะไรนะมโน วชิรพงศ์

ก็เคยมาให้พี่ธนากรสอนดู
จากการที่สามนักขวดลูกสกลาด

เหนือการสนับสนุนอย่างถูกวิธีและจริงจัง
วกกับประสบการณ์จากสนามใหญ่

กับการก้าวไปเป็นมือท็อปเทนของโลกตาม
พี่อย่างพระดอนศรีชาพันธ์